เขาบอกว่ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยพ่อคงพ่อค้าขายธรรมดาไม่ได้
ต้องใส่ลีลาในการขายเข้าไปด้วยลีลาขนาดนี้ยังไม่ซื้อกันอีกหรอคะคุณพี่
ชะชะชะชะ นี่ไม่ใช่งานรื่นเริงงานมหรสพหรือเต้นหน้าฮ้านแต่อย่างใด นะคะ ครับ
ร้านอาหารที่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่แปดบนถนนสระบุรีลมศักดิ์ตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ใครผ่านไปผ่านมาไม่ต้องตกใจนะคะคุณพี่เขาไม่ได้ใส่ถ่านนะคะคุณ เขาเต้นได้ของเขาแบบนี้เขาเต้นจริงๆ ค่ะ
ไม่ได้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะคะใช้ความแซ่บความสนุกสนานนะคะก็เรียกลูกค้าได้จริงนะ
ใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าอะไร เออก็แวะหน่อยเถอะ เผาฟรี เดี๋ยวไอ้ไอ้เผาฟรีนี่ยังไง
ก็กุ้งหอยปูหมึก เผา ฟรี เข้าไปปุ๊บเผา ฟรี อ่าไปถามเจ้าของร้านดีกว่านะคะ อ๋อ ตกใจเออปั๊บอยู่ๆเผาฟรี
คุณพัฒนารินศรีสวรรค์นะคะเขาเล่าให้ฟังว่าก็เจอพิษโควิดไปแบบนี้นะลูกค้าก็เงียบหายไปหมดเลย
ตัวเองพยายามหาอะไรที่จะมาดึงดูดความสนใจเรียกลูกค้าให้มาริมรองอาหารอร่อยๆในร้าน
ปรากฏว่ามีวันหนึ่งลองเปิดเพลงดูแล้วให้ลูกค้าฟังในร้านโดยเฉพาะเด็กๆอะพากันลุกขึ้นเต้นโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายกันใหญ่เลย
ก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเอ๊ะให้คนในร้านไปเต้นเพื่อเป็นการเรียกลูกค้าดูดีไหม
ปรากฏว่าได้ผลค่ะคุณได้ผลจริงลูกค้าเข้ามาซื้ออาหารรับประทานมากขึ้นน่ะหลังจากที่มีการออกไปเต้นเต้นเต้นนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการปรับตัวและการเต้นสู้โควิดกันไปเลยในสถานการณ์แบบนี้แต่เอาจริงยอมรับว่าร้านเขาสดมากนะอาหารทะเล

โอ้ดูดิหัวแบบมันเลยนะ

สงสารเขาเต้นสู้แสงอาทิตย์มาก
เต้นขนาดนี้ก็ช่วยไปอุดหนุนกันหน่อยเถอะนะ